เอาล่ะช่วงนี้ห้ามพลาดเลยต่อจากนี้ทั้งเบรก

เตรียมปากกากระดาษค่ะคุณ

พาคุณผู้ชมนะเตรียมอุปกรณ์แบบน้องใบตองให้พร้อม
เสร็จแล้วจะพาไปที่วัดท่าไม้
วัดนี้วัดดังนะที่สมุทรสาครนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแอปพลิเคชัน

ติ๊กเกอร์เอ เป็นสติ๊กเกอร์เกี่ยวกับเลขศาสตร์
คุณผู้ชมมันเป็นยังไงไปดูกันหน่อยซิ

ที่วัดแห่งนี้เนี่ยคนดังเข้าไปกันหลายคน
ที่นี่เขาก็มีสิ่งที่ให้ประชาชนเข้าไป

คือวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละ
สติ๊กเกอร์เสริมดวงที่พูดถึงนี้
เขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์เลขศาสตร์ทำโดย
พระยานวิกรมหรือหลวงพี่อุเทนเจ้าวาดวัดท่าไม้นะคะ
ท่านเป็นประธานในพิธีอธิษฐานจิต
ร้อมกับมอบสติ๊กเกอร์เลขศาสตร์อัศจรรย์
แก้อาถรรพ์ให้แก่ประชาชนที่เนี่ย
มาต่อแถวรอกว่าสามร้อยคนค่ะ
ซึ่งการทำเลขศาสตร์สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะคะ
ก็คือเป็นการศึกษาจากตำราเลขศาสตร์เลย
มีการวิเคราะห์เลขที่ดีมีความหมาย
แล้วก็ส่งเสริมให้มีแต่สิ่งดีตามความเชื่อตามความศรัทธา
เพราะว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของเลขนำโชค
เลขลิขิตชีวิตเลขที่มันดีที่มันมงคลนี่นะคะ
บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนเลขที่บ้าน
อยากจะเปลี่ยนเลขทะเบียนรถแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ไง
อาจจะมีข้อกำหนดข้อกฎหมายต่างบางประการทำยังไง
ก็ต้องพึ่งวิธีนี้แหละที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลง
มาแต่งเติมเสริมดวงตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
โดยทางวัดเนี่ยค่ะทำเป็นเลขสี่ห้าขึ้นมา
แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกสติ๊กเกอร์และอธิษฐานจิตนะคะ
ซึ่งเลขสี่ห้าเป็นเลขดาวคู่มิตร

ที่สามารถแก้ไขเลขไม่ดีของสิ่งของ
หรืออะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ให้ดีขึ้นได้
โดยเลขที่บ้านหรือว่าเลขทะเบียนรถ

มันเหมือนกับไปแก้เคล็ดน่ะ แก้เคล็ดได้นะ
ยกตัวอย่างเหมือนเราขับรถคันสีขาว
แต่ว่าเราอยากให้เป็นสีชมพูเราก็บอกรถคันนี้สีชมพู
อันนี้ก็เหมือนกันเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะอะไรอย่างนี้นะ
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเป็นเรื่องของจิตใจ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช่
แต่จริงนะที่วัดท่าไม้เนี่ยเขาก็มีสติ๊กเกอร์แจกอยู่แล้ว
คุณผู้ชมเวลาขับรถขับราเนี่ยเคยเห็นบ้างไหม
รถคันหน้ามันมีสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้อยู่

แต่นี่มาเป็นแบบใหม่เป็นตัวเลขเป็นเลขมงคล

ดิฉันเคยเห็นวัดท่าอื่นเยอะเลย

หลายท่ามากท่าน้ำ
มีห้าเนี่ยวัดท่าไม้เนี่ยเยอะสุดแล้ว
อันนั้นของประจำเลยส่วนสงสัยไม่รู้อันนั้นไม่รู้ปลอมไม่ปลอม
แต่ที่ชัดเลยวัดท่าไม้อันนี้เยอะมาก
บางทีก็สงสัยเออคืออะไรยังไงนะ